คุยกันกับครอบครัวบัวหลวงกันหน่อยถึงสภาวะเศรษฐกิจและการลงทุน
และคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์ นักวางแผนการลงทุนส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ

เมื่อวานนี้ฮะตลาดต่างประเทศเป็นไงบ้างครับผม
โอ้โห กลับมาคึกคักค่อนข้างรุนแรงนะ ดาวโจนส์นี่บวกไป สองร้อยเก้าสิบกว่าจุดนะทำให้ทำสถิติใหม่อีกแล้ว ครับ
ก็เป็น หมื่นเก้าพัน กว่านะ โอ้โหตลาดโดยเฉพาะตลาดอเมริกาโดยเฉพาะยิ่งหลังจากเลือกตั้งเรียบร้อยนะครับตลาดบ้านเขาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาร้อนแรงมาก อืมนะครับ
ก็เบ็ดเสร็จตอนนี้ดาวโจรเนี่ยเมื่อวานนี้ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จุด ครับ
โอ้โห ทะลุ หนึ่งหมื่นเก้าพัน มาได้เนี่ยวิ่งฉิวเลยนะ นะครับ แหมนะฮะ ขึ้นร้อนแรงดีจัง
แต่ที่น่าติดตามก็คือไม่ใช่เฉพาะฝั่งอเมริกันนะ ฝั่งยุโรปก็ตามมา ยุโรปก็ขึ้น
โอ้โหนี่ทางแดชของเยอรมันเมื่อวานนี้บวกไป สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ สองร้อย กว่าจุด อังกฤษก็บวกใกล้เคียงกันเลยนะครับ
ทำให้ฝั่งนู้นค่อนข้างดูดีและเช้านี้เนกิอีกตอนเช้าเปิดมาก็บวกไปอีกร้อยกว่าจุด
โหฮะช่วงนี้ทำไมเป็นช่วงแบบมีความสุขอย่างนี้นะ
ลาดหุ้นนะทุกคนดูแบบโอ้โหคึกกลับมาคึกคักบรรยากาศการลงทุนโดยรวมๆนี่กลับมาค่อนข้างดูดีทีเดียว
แต่จริงทางฝั่งอเมริกันเนี่ยก็นโยบายของคุณทรัมป์นั่นแหละที่ทำให้ทุกคนบอกว่าต้องไปลงทุนแล้ว
อย่างล่าสุดเนี่ยทางซอฟต์แบงค์ของญี่ปุ่นประกาศแล้วว่าจะไปลงทุนห้าหมื่นกว่าล้าน
จะขนเงินจากฝั่งเอเชียบ้านเราเลย
มีการร่วมทุนกับโซนเดียวกันและเอาเงินไปลงทุนที่นั่นนะ
โอ้ครับน่าสนใจอย่างยิ่งเลยช่วงนี้ นะครับ
จะมีประชุมวันที่สิบนี้ เรื่องน้ำมันอีกแล้วใช่ไหมฮะ
ก็จะมีการตกลงเรื่องกำลังการผลิตอีกทีหนึ่งในวันที่สิบ ในวันที่สิบ

ถ้าเกิดลดกำลังการผลิตอีกราคา น้ำมัน นี่ ใช่ฮะ ราคา น้ำมันก็น่า จะดีดกลับขึ้นไปได้อีกนะ
ทีนี้กลับมาส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะครับ

แต่ว่าฝรั่งเนี่ยก็เริ่มนักทุนต่างชาติเริ่มกลับมาซื้อสุทธิต่อเนื่อง
ใช่เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยปิดไป หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะครับ
ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นเขาบอกว่าเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ
แต่คราวนี้นักลงตลาดหุ้นทั่วโลกมันคึกคักอะ

บ้านเราวันนี้ก็นะ น่าจะไป
โอ้โหถ้าวันนี้ยังไม่ได้ซื้อสักกระบาทเลยนะครับ

ต้องแบ่งบางส่วนเริ่มทยอยลงทุนแล้วนะครับ
เพราะว่าเกิดเอาไปรอซื้อช่วงสัปดาห์สุดท้ายของปี
อยู่ดีเขาฝั่งนู้นเขากลับมาบวกกันคึกคัก

ก็ ทยอยกันมาแล้วใช่ไหม

หุ้นในกลุ่มน้ำมันก็ต้องปรับตัวตาม

บอกได้เลยว่าอย่าพยายามซื้อให้ถูกที่สุด

โอ้ก็คือทยอยซื้อไปทุกเดือน

เมื่อวานเนี่ยต่างชาติก็ยังเน็ตซื้อไปประมาณสองร้อยกว่าล้าน
นะครับบรรยากาศการลงทุนโดยรวมนี่ volume ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย กว่าล้านนะ

ทีนี้อะสัปสัปดาห์ที่แล้วเราคุยค้างไว้
นิดหนึ่งในส่วนของการเก็บเงินให้ได้หนึ่งล้านต้องใช้เวลาเท่าไหร่

ซึ่งสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมได้ยกตัวอย่างแล้วว่า
ถ้าการที่เราไม่ได้วางแผนอะไรเลย

แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเก็บมากเพิ่ม

ไม่ทำอะไรเลยคือหยอดกระปุกวันละบาท อย่างเดียว
ต้องใช้เวลา สองพัน กว่าปีฮะ กว่าจะได้ล้านหนึ่ง อ่า

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจากตัวอย่างเนี่ย
เห็นว่าถ้าเกิดเราเริ่มมีการลงทุนมากขึ้น

แล้วแต่ละปีก็ออมมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับ

ทีนี้เมื่อวานเราคุยค้างไว้ว่า

ความเสี่ยงต่ำหน่อยได้นะ

กู้ก็ผสมผสมกันไป

ในพวกหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาล

เป็นเจ้าหนี้ อ่านะครับ เป็นเจ้าหนี้บริษัทนะ
ซื้อกองทุนกองทุนไปลงทุนพวก
พันธบัตรรัฐบาลเราก็เป็นเจ้าหนี้ของรัฐบาล รัฐบาล

แล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมลงทุน

ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือปีนี้ ห้าพัน บาท

ก็จะใช้เวลาเพียงประมาณสัก สิบเอ็ด ปี เก้า เดือน

ในการเก็บเงินให้ได้หนึ่งล้านนะฮะ

ปียังรอได้ ยังรอได้นะครับ
ยังคงไม่ยังยังไม่รีบไปไหนหรอกนะสิบเอ็ดปี

ถ้าขยับความเสี่ยงขึ้นไปอีกนิดนึง
ลองสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์

จะเป็นการลงทุนสมมุติว่าเราลงทุนเดือนละ ห้าพัน
พันเนี่ยอาจจะไปซื้อกองทุนหุ้น

ที่พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ย ความเสี่ยงน้อยหน่อย

สัก หกสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนนี้เนี่ยลงทุนเดือนละ ห้าพัน นะครับ

ปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เหมือนกันเลยนะครับ ก็ใช้เวลาเหลือเพียงแค่
เก้าปีแปดเดือนฮะ โอ้โหเมื่อกี้จากสิบเอ็ดปีเก้าเดือน

นะครับก็ลดลงมาอีกประมาณเกือบสองปีนะฮะ

ถ้าเกิดว่าใครที่โอ้โหใจร้อนนะเก้าปี
ก็ยัง ยังดูนานนะ
อีกสักหน่อยกันขอ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ขอผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ต่อ ปี สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี

ของตลาดหุ้นไทยไม่ใช่ที่ไหนไกลเลยครับผม
หุ้นไทยเนี่ยสิบปีที่ผ่านมาให้ผลงานเฉลี่ยประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีโดยประมาณนะครับ
อาจจะบวกลบนิดหน่อย ซึ่งเพื่อนๆก็อาจสามารถเอาเงินห้าพันบาทต่อเดือนเนี่ย

จะใช้เวลาเพียงแค่แปดปีเก้าเดือนครับพี่เน็ต

ในการเก็บเงินหนึ่งล้านนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมสังเกตให้ดีนะครับว่า
ระยะเวลาจะสั้นลงมากแค่ไหนเนี่ย
มันขึ้นอยู่กับตัวแปรสองอย่างครับพี่เน็ต

ใครมีโอ้โหบังเกิดว่าห้าพันเนี่ยบอกว่า
จากที่เคยไปเที่ยวทุกเดือน
อาจจะลดลงมาหน่อย ปรับลงมา อ่าปรับลงมาหน่อยเก็บ

จริงเนี่ยแนะนำเป็นเคล็ดลับเลยนะ

หักเก็บไว้เลยห้าพัน หักไว้ก่อนนะ หักไว้ก่อนใช่ไหม

แล้วก็เกิดสิ้นเดือนมาปุ๊บ
นะครับเพราะว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ย

เนี่ยนึกภาพนะคุณน้องมาร์คมาทำงานยังไง

สีชมพูกับสีเหลืองโซนหลัก
กับโซนพัฒนาการเนี่ยเริ่มมาแล้วนะครับ

ตลาดหุ้นไทยถ้าเกิดคุณอยากไปเป็นเจ้าของบริษัทเหล่านี้

นี่เพิ่งเป็นตัวอย่างคร่าวๆเฉยๆนะครับก็ช่วงนี้กลับไปที่คุณมิ้นครับผม
ค่ะขอบคุณคุณสินทนันแล้วก็คุณปริพันธ์